เป็นเหตุการณ์เดือดบนท้องถนนเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งขับปาดกันอ่า
ไม่พอใจตั้งใจจะลงมาเคลียร์
แต่แม้พอมันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว
อาการเคลียร์เนี่ยมันคงไม่ได้เป็นการยิ้มแย้ม

ถึงขั้นกระโดดขวางหน้ารถกัน
ถึงขั้นท้าทายบอกว่าชนเลยสิ
ท้าทายกันแบบนั้นและที่มันน่าสะเทือนใจก็คือ
มันมีเสียงคุณผู้ชมไปฟังกัน

เนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนี่ย

บอลอย่าพอแล้วบอลไม่เอาไม่เอา
จนกระทั่งสามีติดไปกับหน้ารถคันนี้

เนี่ยฮะ
คือก็คิดว่าสามีก็ต้องบาดเจ็บอะนะ

ต้องร้องแบบเสียใจตกใจด้วย

วัวแต่ถ่ายคลิปแล้วตะโกนเรียกแล้วทำไมไม่วิ่งไปช่วย

ไม่มีสแตนอินไม่มีสลิงไม่มีสตันใดทั้งสิ้นเลยนะคะ

นายธีรเดชวิงปัดอายุสามสิบปีค่ะ

เย็นเมื่อวานนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มารับนางสาวกรยารัฐมากหลายวัยยี่สิบห้าปี
ภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยสี่ขวบของเขา
จากที่ทำงานย่านถนนรัตนาธิเบส

ทีนี้ขี่มาถึงหน้าอาคารจอดรถของสถานีรถไฟฟ้าห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศค่ะ
มีรถยนต์ฮอนด้าฟรีดสีขาวเนี่ยขับมาเบียดรถของเขา

แล้วรถคันขาวรถเก๋งเนี่ยมาเบียดเขา
เขาก็เลยไม่พอใจขี่ตามไปต่อว่า
แต่กลายเป็นว่าคู่กรณีเนี่ยขับเบียดจนหัวเข่าภรรยาเขาได้รับบาดเจ็บ

จากนั้นคนขับเก๋งก็เปิดกระจกตะโกนต่อว่ากันไปมา
เขาก็เลยเหมือนขัดผึงเลยไม่เอาละ
ลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วยืนขวางหน้ารถเก๋งเลย

เร่งเครื่องลากเขาติดกับกระจกหน้ารถ
ไปประมาณสักเกือบเกือบร้อยเมตรได้ค่ะ

แล้วก็กลิ้งอยู่บนถนนจนได้รับบาดเจ็บ

ภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็ได้ยินเสียงภรรยาด้วยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งตัวเขาและภรรยาก็ไปที่โรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ด

ตัวของนางสาวกรยารัฐภรรยาเนี่ย
มีบาดแผลถูกเฉียวที่หัวเข่า

ตัวเขาต้องถอดเล็บที่นิ้วโป้งเท้าข้างขวาด้วยนะโอ้โห

แล้วคุณคิดอะไรอยู่คุณไปกระโดดขวางรถเขา

สาเหตุที่ตัดสินใจกระโดดขวางหน้ารถเนี่ย

แล้วขอโทษอยากได้ยินคำขอโทษ
อยากรู้ว่าเฉียวชนรถเขาแล้วทำไมไม่จอดลงมาดู

ภรรยาเอ่ยลูกชายเอ่ยตะโกนห้ามเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟัง
ลองไปฟังเสียงเขากันดูค่ะ จังหวะที่ผมขับตามไปเนี่ยเขาก็พยายามจะหักชนผมตลอดเวลา จนจังหวะผมเนี่ยตามในคลิปครับที่ว่าจังหวะจังหวะผมลงจากรถได้ อ่าผมก็บอกว่าจอดจอดจอดอะไรอย่างเงี้ยครับพอผมไปอยู่หน้ารถเขาก็เร่งเครื่อง
คือผมพยายามจะขวางเพื่อไม่ให้เขาไปครับคิดแค่นั้นเองครับ ไม่คิดถึงอันตรายว่าจะอาจจะ ไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดคิดแค่ว่าจะขวางให้ให้ให้ให้เขาจอดเขาก็เดินมาขอโทษ ผมก็บอกเขาว่าคุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก

ว่าคุณไม่ต้องขอโทษผมหรอกขนาดตอนตอนที่คุณตอนที่คุณจะทำผมอะ

เราพาคุณผู้ชมไปดูใบหน้าแล้วก็ฟังเสียงของอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสักเย็นหน่อยใช่ไหม

ห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมานายพีรพันธ์เพ็ญจำรัฐเนี่ยเป็นคนขับรถเก๋งสีขาวคนนั้นแหละ
เดินทางไปหาพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศไปให้ปากคำกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นะฮะจนทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยบาดเจ็บรวมทั้งภรรยาด้วยเขาบอกว่า
คือนายพีรพันธ์เนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นที่เขากำลังเลี้ยวออกมาจากอาคารจอดรถของอาคารที่จอดของรถไฟฟ้า
ตัวเองเนี่ยเบียกออกมาเพื่อแซงรถอีกคันที่จอดอยู่แต่พอแซงปุ๊บกลับไปเจอรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีเนี่ย
ขับอยู่เลนขวาทำให้เกือบจะเฉียวชนกันแต่ยังไม่ชน เขายืนยันว่ายังไม่มีการชน
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยดันบีบแตร่ใส่เหมือนไม่พอใจเขา
แล้วก็ขับตามมาเขาบอกว่าคนขับรถจักรยานยนต์ตะโกนด่าเขาอืม
ตัวเขาก็เลยเปิดกระจกไปและก็ขอโทษแล้วนะเขาบอกเขาขอโทษแล้ว
แต่คู่กรณีนั้นไม่ยอมฟังจนมาถึงเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิป
คู่กรณีลงไปยืนขวางรถเขาก็ตกใจกลัวมากแล้วกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยรีบขับรถออกไปแล้วคิดว่าอีกฝ่ายคงจะไม่ได้เป็นอะไรมาก
เจ็บอะไรมากหลังจากนั้นเขาก็ไปทานข้าวก่อน
ให้หายรถติดเสร็จปุ๊บเขาก็ย้อนกลับมาหาตำรวจเพื่อที่จะมาพบกับพนักงานสอบสวนครับ

ครับเพราะที่รถผมก็ไม่มีร่องรอยโดนอะไรทางด้านขวาเลยเขาง้างหมัดจะต่อย มาเข้ามาในกระจกนะครับผมก็เลยปิดกระจกไม่มีอะไรหรอกครับผมก็เข้าใจเขาโกรธไม่มีอะไรแต่ว่าตรงนั้นคือผมกลัวแล้วครับ อ่า
ก็ตามที่เขาบอกแหละคือแน่นอนที่รถต้องไม่มีรอยเพราะรถนั้นไปเฉียวหัวเข่าของฝ่ายภรรยาของคนที่ขับ
ก็คือไม่ได้ไปเฉียวกับรถแต่ไปเฉียวกับเนื้อคนน่ะนะ
คือเข่าของอีกฝ่ายเขาบาดเจ็บไงก็เลยไม่มีรอยที่รถเก่งของเขา
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปกติแล้วถนนตรงนี้ช่องซ้ายสุดนี้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนเห็นว่ารถคันสีขาวเนี่ยเบี่ยงหัวรถออกขวาตามปกติ
แต่อยู่มีมอเตอร์ไซค์สีเหลืองที่ซ้อนกันมาสามคนก็คือมอเตอร์ไซค์ของคุณธีรเดชกับภรรยาแล้วก็ลูกนี่แหละ
บีบแตรแป้นลากยาวเลยแล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ตอนนั้นเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก็ไม่เห็นว่าคนที่อยู่ในรถเก๋งสีขาวจะตอบโต้หรือว่าเปิดกระจกมาด่ากลับนะ
แล้วก็เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามไปแล้วก็ไปขวางหน้ารถจนได้รับบาดเจ็บ
ทั้งๆที่ก่อนหน้าจะเกิดเรื่องทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ยพยายามดึงแล้วดึงอีกบอกให้ใจเย็นๆครับ มีอาการเลยนะพี่เพราะว่ายังไม่รู้เลยด้วยมันด่ากับคันไหนอะ เพราะว่าเห็นด่าเสร็จแล้วมันก็บิดตามเขาไป ครับแล้วมาเจออีกทีก็ในข่าวเลยพี่เขาด่ามาก่อนเลยแล้วผมก็มองไปมอง
สามคนพ่อแม่ลูกสีเหลืองแต่เขาอยู่เลนฝั่งนู้นเท่าที่ผมเห็นเลยนะเขาอยู่ตรงคาบเส้นตรงนู้น
ดีเลยแต่อยู่ฝั่งนอก มันคือซึ่งซึ่งเลนตรงเนี้ย
มันเป็นเลนตัดออกไม่ใช่เลนตัดเข้า
แล้วเขาก็ด่ากันตรงเนี้ยพี่พอมันด่าเสร็จอะ
รถเก่งเขาไป รถเก่งไปปุ๊บเมียบอกว่า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องตามใจเย็น
แต่มันก็บิดไป เบื้องต้นค่ะตำรวจเขาก็ต้องตรวจยึดรถยนต์
เก้าสองหกหก ของนายพีรพันธ์คู่กรณีเอาไว้ก่อน
ทะเบียนหกกไก่พพานห้าแปดเจ็ดแปด
ของนายธิรเดชเอาไว้ด้วยนะคะก็เอาไว้ตรวจสภาพกันทั้งคู่เลย
โดยมอเตอร์ไซค์ของนายธิรเดชคันสีเหลืองเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
สภาพปกติดีนะคะไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชนเลยค่ะ
ซึ่งบ่ายวันนี้นายธิรเดชเองได้เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งด้วย
หลังจากให้ปากคำนายธีรเดชเนี่ยแจ้งข้อหากับนายพีรพันธ์คู่กรณี
เป็นข้อหาพยายามฆ่าค่ะ เออเพราะว่าเจตนาเขาบอกว่า ค่อนข้างหนักนะ
เจตนาตอนที่เขาไปขวางหน้ารถแล้วแล้วคุณเร่งเครื่องเนี่ย
นั่นคือตั้งใจชนให้เขาเสียชีวิต อ่า
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนบอกว่าเรื่องฐานความผิดนี้
ไม่ใช่ว่าแจ้งแล้วจะแจ้งได้เลยเป็นข้อหาได้เลยนะคะ
ต้องตรวจสอบจากใบรับรองแพทย์แล้วก็สอบปากคำคู่กรณีอีกครั้งก่อน
ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการนัดมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ต้นก็ให้การไม่ตรงกัน
อีกฝ่ายบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด่าก่อนอีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ได้ด่า
เป็นการไปขอโทษแล้วด้วยซ้ำอะไรแบบนี้
ก็ต้องรอฟังการสอบสวนด้วย